ไปดูบรรยากาศสดตอนนี้ที่สุราธานีกันบ้างนะครับ
เพราะว่าที่ชุมชนปากบางในพื้นที่ตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินเนี่ย
ก่อนหน้านี้มีน้ำท่วมมามีขยะมาด้วย
แล้วก็เริ่มเกิดปัญหาน้ำเน่าเสียนะครับ

ติดตามได้จากคุณระวีการแก้ววิจิตรเชิญครับ
ระดับน้ำที่เข้าท่วมพื้นที่ของชุมชนปากบางในอำเภอพุนพิน
วันนี้ระดับน้ำลดลงแล้วนะคะ
ชาวบ้านก็ได้เตรียมความพร้อมค่ะที่จะเร่งฟื้นฟูบ้าน
กลับมาสู่ภาวะปกติค่ะ
สภาพพื้นที่โดยรอบของชุมชนปากบาง

หลังระดับน้ำที่เข้าท่วมลดลงอย่างต่อเนื่อง
มีเพียงบางจุดที่เป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
รวมไปถึงพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
ที่ยังคงถูกน้ำท่วมขัง
ซึ่งหลังจากได้รับผลกระทบจากฝนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
จึงส่งผลดีทำให้น้ำที่ท่วมขังลดลงอย่างรวดเร็ว

มีเพียงกองขยะที่ลอยมากับน้ำ
ที่ชาวบ้านจะช่วยกันเก็บออกจากพื้นที่ค่ะ
ครับตอนนี้ชาวบ้านรู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นมา
เพราะว่าตอนนี้สภาพน้ำก็อย่างที่เห็นนะครับ
ตอนนี้น้ำลดลงใกล้จะปกติแล้วครับ
ก็มีด้านในครับมีบางบางจุดที่เป็นที่รุ่มอยู่

แต่ก็ไม่สร้างความหนักใจแก่ชาวบ้านแล้ว
ตอนนี้ถึงแม้ว่า ฝนฟ้าจะมืดครึ้มมาอย่างนี้
แต่ก็คงจะไม่หนักเหมือนที่ที่ผ่านมาครับตอนนี้
สภาพดูครับว่าตอนนี้น้ำลดแล้วก็ อยู่ยังไงทีนี้ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันนะทีนี้ครับเพราะในในชุมชนเรา อย่างว่าขยะอะไรต่างๆนี้

อย่างที่เห็นนะครับก็มีการทรุดตัวลง
ครับก็เป็นหน้าที่ของอบตจะต้องมาดูแลพวกเราครับ
อันนี้พวกขยะอะไรต่างๆเราชาวบ้านก็ต้องช่วยกันเต็มที่ครับ
ขณะที่ชาวบ้านได้เก็บขยะไปแล้วบางส่วนค่ะ
เหลือเพียงขยะที่ต้องรอหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ
และเร่งฟื้นฟูพื้นที่ชุมชนต่อไป
โดยก่อนหน้านี้บริเวณชุมชนถูกน้ำท่วมเต็มพื้นที่มานานร่วมเดือน รวมไปถึงกระ
กับปัญหาขยะที่ลอยมาสะสมจำนวนมาก ซึ่งวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมายังไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่ค่ะ คาดว่าระดับน้ำที่ท่วมขังในบางจุดก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับ
พื้นที่ของชุมชนปากบางนะคะ ก็ถือเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
และวันนี้ระดับน้ำที่ท่วมเริ่มลดลงกลับสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
ก็เชื่อว่าในพื้นที่อื่นๆที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำของอำเภอพุนพิน
น้ำก็น่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทางทีมข่าวก็จะสำรวจระดับน้ำนะคะ
เพื่อที่จะรายงานกลับไปให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปค่ะ
ระวีการแก้ววิจิตรรายงานจากอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ